เพราะว่าของน้ำแข็งก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลังจาก

คุณพิธาออกมาจากสภาเสร็จปั๊บเนี่ยสวกิติศักดิ์

ครับแฟนคลับของคุณพิธาแฟนคลับของก้าวไกลบอก
ลูกจะรักใครเนี่ยนะอย่ารักหมดจิตหมดใจ
เดี๋ยวเวลามันจะทำให้ความรู้สึกของลูกดีขึ้น
รู้สึกเป็นห่วงความรู้สึกของกลุ่มเยาวชน
แล้วก็กลุ่มผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกล
ที่ไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาโหวตนายกต่อไปได้
กรณีดังกล่าวนะครับกระแสสังคมอาจจะไม่พอใจ
ในการลงมติของสวแต่เรียกร้อง
ให้กลุ่มผู้สนับสนุนพักเก้าไกลคุณพิธา
เมื่อเวลาผ่านไปจะทำให้ความรู้สึกทุกอย่างดีขึ้นนะครับ
เหมือนกับสถานการณ์เสื้อเหลืองเสื้อแดงน่ะในอดีตน่ะสุดท้ายมันก็ดีขึ้น
เพราะวันเวลามันผ่านไปนี่สวกิติศักดิ์บอกแบบนี้นะ
ก็ฝากถึงโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนก็แล้วกันนะ
หากจะรักใครชอบใครก็อย่าทุ่มสุดตัว
เพราะเมื่อมีปัญหาโดยเฉพาะมันไปเข้าข่ายการทำผิดกฎหมาย

แล้วถ้าไปทำผิดกฎหมายเนี่ย เวลาไป ขึ้นศาลไปโรงพัก

สำหรับมวลชนที่เคลื่อนไหว
ทำไมในไลฟ์พี่มันข้อความขึ้นเยอะเดี๋ยว

กลุ่มมวลชนที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยนายกิติศักดิ์บอกไม่ได้กดดันอะไร
นะครับเพราะว่าไม่ไม่ว่าฝ่ายใดจะจัดตั้งรัฐบาล
เชื่อว่ายังไงก็มีม็อบอย่างไรก็มีม็อบ
เป็นห่วงแค่การปะทะกันนะครับ
ทำไมพี่ เบิร์ต ขอโทษ พอดีตาเหลือบไปดูไอ้ไลฟ์เฟซบุ๊ก

ส่วนแนวทางหลังจากนี้หากภักดิ์เพื่อไทย
จะเสนอนายเศรษฐาทวีสินขึ้นเป็นนายกแทนละท่าน

ท่านบอกว่าถ้ายืนหลักการเดิมคือไม่โหวตให้แคนดิเดต
ให้กับพักร่วมที่มีก้าวไกลร่วมด้วยไง
นี่คือเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในกิติศักดิ์รัตนวราหะครับคุณผู้ชมครับ